สีเบเยอร์กับตัวตนของดรฮง วรวัฒน์ชัยยศบุรณะ
รองประธานบริหารกลุ่มบริษัทสีเบเยอร์

ความกดดันมันเริ่มยิ่งมากขึ้นทวีคูณขึ้น
ในช่วงที่เรารู้สึกว่าเรามีไอเดียใหม่ๆเยอะแยะมากมายพรั่งพรูเนี่ยนะ
มันคงต้องใช้เวลาในการค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ
เราก็เริ่มปรับตัวแล้วเราก็พยายามผ่อนลงมานะครับ
เปลี่ยนแรงกดดันให้เป็นแรงผลักดัน

และหลักการครองใจลูกค้าของสีเบเยอร์ต้องทำอย่างไร
ติดตามในถอดสูตรรายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้